หลังจากที่มีการเคลื่อนสุริยสังขารของหลวงพ่อคูณ
จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษของมหาวิทยาลัยนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านทำความสะอาด
ห้องเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนานกว่าสามปี
ในช่วงที่เป็นอาจารย์ใหญ่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิม
แม้ว่าวันนี้จะไม่มีร่างของหลวงพ่อคูณอยู่ที่เดิมแล้ว

ความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากหัวใจของนางอุบลพิมพ์วัง
อายุหกสิบเอ็ดปีแม่บ้านประจำชั้นเจ็ด
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
และเป็นผู้ทำความสะอาดภายในห้องเก็บสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ตอนนี้เธอยังคงรู้สึกใจหาย
หลังที่มีการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แต่เธอก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมเหมือนกับสามปีที่ผ่านมา
ดอกไม้ดอกไหลแม่ก็เอามาบูซอกบูซ่าแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้อาทิตย์หนึ่งแม่สิเปลี่ยนเทียหนึ่ง น้ำ คำหมากคำพูแม่ก็เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยลูก
เตรียมให้หลวงปู่เฮาสามมื้อแม่เปลี่ยนเที่ยนึง

สามมื้อเปลี่ยนทีหนึ่งลูกเปลี่ยนให้หลวงปู่เฮา
อันเฮาบายบ่ได้เฮาก็บ่ได้บายแม่นบ่เพราะว่าหลวง
ปู่เพิ่นเป็นเทพเฮาสิไปเฮ็ด
ตั้งอยู่ภายในห้องเก็บสรีระสังขารแล้ว
แต่เธอก็ยังมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ตั้งใจอธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อคูณว่า
และแรงใจในการปฏิบัติงานด้วยความแข็งแรงมีความสุข
ซึ่งเธอก็ได้รับพรนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา
เหนือจากการขอพรขอความสุขกายและใจในการทำงานแล้ว
เธอยังได้รับพรจากหลวงพ่อคูณ
นอกเหนือจากนั้นก็คือโชคลาภที่เธอได้รับจากการขอพร
ซึ่งเธอมั่นใจว่าหลวงพ่อคูณคงเล็งเห็นคุณงามความดีของเธอ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจมาตลอด
ขออยู่ แม่ขอเลข แม่ขออยู่ขอเลข ขอเลขก็ไปฮอดเฮียนพุ่นล่ะถ้าเราไปฮอดเฮียนนั่นมันสิออกอายุเลาลูก ไปหาฮอดเรือนนี่จักเที่ยค่ะคุณแม่ มันมันสามเที่ยติลูก
เขาเปิดประตูเข้าไปหุ้มพะเลี้ยงนี่แหละลูกเข้าไป
เปิดประตูเข้าไปเลยอืมเปิดประตูเข้าไปเข้าไปแล้ว
แม่เห็นเล่าไปแม่นบ่ล่ะแม่ก็รีบออกมาเล่ามาแล้ว
ก็หันหลังกลับเลย แม่บ่เคยซื้อเลขแล้วมาอยู่แม่ก็ซื้อ
เรามาอยู่แล้วแม่ก็เลยมันต้องออกนี่ละ
เดี๋ยวก็เฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวก็เฮ็ดอันนี้

ยามมื้อเช้ามื้อแลงก็เฮ็ดอยู่หั่นบ่หนีไปไส

เรื่องราวอันน่าประหลาดใจที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา
ในระหว่างที่เธอปฏิบัติหน้าที่เป็นแม่บ้าน
ดูแลเรื่องดอกไม้หมากพลู
และถวายพระตาหารแด่หลวงพ่อคูณทุกวันพระนั้น

เป็นสิ่งที่เธอได้รับจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
บอกว่าหลวงพ่อคูณคงมองเห็นในสิ่งที่เธอทำทุกวัน
และนับจากนี้ไปเธอจะน้อมนำคำสอน
หลวงพ่อคุณเคยกล่าวไว้นำมาปฏิบัติในชีวิตตลอดไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน